สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ
เคลียร์งานให้เรียบร้อยใครยังไม่ถึงที่ทำงานเนี่ยก็วางแผนนะครับ
เรื่องของการกลับบ้านด้วยเพราะว่าเราจะต้องลุ้นเชียร์กันนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับแต่เชื่อว่าเวลาวันนี้ก็เป็นเวลาดีครับ
หลายคนอาจจะเลิกงานแล้วก็อยู่เชียร์กันต่อเลยเพราะว่าเราจะเล่นเกม
ชี้ชะตาในการเข้ารอบแบบจริงแล้วนะครับกับทีมชาติบาเรนซึ่งโคชโตย
ศิริษักยอดญาติไทยก็บอกนะครับว่าจะเล่นเต็มที่นะครับเพื่อผลการแข่งขันที่ประทับใจครับ
สำหรับการฝึกซ้อมอย่างที่เราติดตามข่าวกันมานะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
คือเปลี่ยนม้ากลางศึกเลยนะครับหลังจากที่รายวัชพาทีมแพ้อินเดียในเกมแรกหนึ่งต่อ
ก็ใช้กุญสือรักษาการเลยครับทางโคชโตยแล้วก็โค้ชโชคโชธวีพรมรัฐ
ลงฝึกซ้อมครับก็เน้นทบทวนระบบแล้วก็แท็กติกการเล่นใหม่ทั้งเกมลุกเกมรับนะครับเพื่อเจอกับบาเรน
โคชโตยก็บอกนะครับในการแถลงข่าวว่าหลังเกมกับอินเดียนักเตะนั้นยังไม่เสียสมาธิ
ยังมีความมุ่งมั่นที่จะเล่นเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปยอมรับว่าไทยเป็นรอง
ซึ่งเกมนี้ถ้าเอาชนะบาเรน ต้องเล่นแบบรัดกลุ่มนะครับเกมลุกเกมรับต้องหลากหลายกว่าเดิมด้วยครับ
ทุกวินาทีในสนามมันเกิดขึ้นได้ตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ ที่ทีมงาน อของพวกผมเองนะครับ
นำปรับนำมาปรับกับทีมนะครับ เพื่อมา ทำให้น้องๆในทีมนักเตะในทีม เกิดความมั่นใจและเกิดความรัดกุมขึ้น
ส่วนมิโลสลาฟคูซุปนะครับ กุนซือชาวเช็คของบาเรนก็หวังจะพาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ในเอเชียนคัพให้ได้เป็นครั้งแรกนะครับ
แต่ถ้าเกิดบาเรนั้นเล่นได้ดีเหมือนในครึ่งหลังของเกมที่แล้วเชื่อว่าจะเอาชนะไทยได้
เย็นวันนี้เน้นย้ำเวลากันหน่อยนะครับหกโมงเย็นตามเวลาไทยครับ
ลงแข่งขันเจอกับเติร์กเมนิสถานในชุดสีเขียว
นาทียี่สิบหกนะครับ อาสลันมูลัส อามานอฟไม่มีคนจับ
ลองใส่ดูระยะนี้บอลสายครับโอ้โห ไม่ทันครับผู้รักษาประตูเห็นกันอยู่ว่ายิงแน่ๆนะครับ
แต่ยิงขึ้นนำแบบเซอร์ไพรส์เลยครับจังหวะนี้เติร์กเมนิสถานจากนั้นครึ่งหลังครับ
นาที ห้าสิบหก ญี่ปุ่นตั้งเกมหาช่องเจาะเข้าไปแล้วก็ได้ประตูจากยูยะโอซาโกะหนึ่งต่อหนึ่งนิ่งมากครับ
และอีกสี่นาที ยูโตะ นากาตาโวะครับเปิดให้กับยูยะโอซาโกะ ไปโล่งๆครับสองต่อหนึ่งเป็นความผิดพลาดนะครับ
ระหว่างกองหลังกับผู้รักษาประตูครับ จากนั้นนาที เจ็ดสิบเอ็ด ริสึโดอันพลิกแล้วก็ยิงฉลับเข้าไปครับ
ญี่ปุ่นหนีสามต่อหนึ่ง และนาทีเจ็ดสิบเก้าอาเมดอาตาเยฟครับ มายิงจุดโทษให้กับเติร์กเมนิสถานไล่มาสองต่อสามแต่ว่าไม่ทันทำให้ญี่ปุ่นนั้นเก็บสามคะแนนแรกแต่ว่าคือจับเหมือนกันนะครับ